ละค่ะ สวัสดีค่ะ

ซึ่งจะมีการประกวดวันที่สิบเจ็ดนี้
ใช่ค่ะ แล้วทำไมเขามากันแค่สามคนอะ
ถามนางสิทำไมมาแค่ ทำไมมากันแค่สามคน

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตอนห้าทุ่มใช่ไหมคะ
ทั้งหมดสิบสี่คน แล้วในการประกวดทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะมี สิบสี่ คน ค่ะ
เขาเรียกว่าแข่งขันในโจทย์ต่างทุกสัปดาห์
และในแต่ละสัปดาห์ใครไม่ผ่านก็โดนแขวน
นี่ก็ไม่ ก็โดนแขวนนี่ผ่านไม่เนี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่ผ่านหนูไม่ผ่านอะไรตอนนั้น โดนแขวนกันอยู่
แนะนำชื่อแล้วก็บอกว่าตัวเองโดนแขวนเรื่องอะไรอะ
ค่ะก็บูมนะคะ หมายเลขห้าค่ะ
สำหรับบูมนะคะที่โดนแขวนก็คือเนื่องจากภารกิจแรก

สำหรับภารกิจแรกที่บูมโดนแขวนก็คือเดินกับชุดเอ่อเดินแบบชุดว่ายน้ำกับสุนัขค่ะ
ซึ่งก็บุมเป็นคนที่ทำคะแนนได้น้อยที่สุดก็เลยโดนแขวน
กลัวเหรอลูกกลัวสุนัขหรือยังไงคะ เออ
พอดีว่าสุนัขของหนูตื่นเวทีค่ะแล้วก็ไม่เดิน
ผ้าที่คลุมด้านล่างค่ะ มันมีมัน
หลุด แล้วก็ ค่ะ อ๋อเลยไม่มั่นใจ ม้าด่าหรือเปล่า น่าจะด่านะ
แล้วม้าเจ็บมากแล้ว ม้าเจ็บมากแล้ว โอ้ทั้งประเทศไทยอะลุมม้ากัน ทำไมอะ ทำไมถึงเจ็บ
มาเวลานี้นะ ถ่ายออกมาเป็นย่าแล้วอะ
ต่อไป ก็เลยโดน โดนไป ก็ไม่โอเค โดนไป
โอเคเชิญค่ะ ไม่รู้จักการแก้ไขสถานการณ์ให้ดูดี
คนต่อไป ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ หมายเลข สิบสอง ค่ะ
ก็โดนแขวนในภารกิจสุดท้ายพอดีเลยค่ะ
ภารกิจที่เต้นค่ะต้องเต้นใช่ ใช่ เต้นกับผู้ชาย
แล้วยังไงอะเขิน ก็เหมือนแบบว่าเราไม่
โดยส่วนตัวแล้วคือไม่ชอบไม่ไม่ถนัดเรื่องการเต้นค่ะ
ก็เลยทำให้แบบการโชว์วันนั้นออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ

วัสดีค่ะ แยมค่ะเบอร์สามค่ะ เออ
หนูสูงเท่าไหร่อะ หนูราคาร้อยเจ็ดสิบเก้า
ร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่ไงเป็นนักบาสเลยนะ

หนูเป็นกระเทยแปลงเพศมาหรือเปล่า
ผู้หญิงสมัยนี้มันสูงกันหมดแล้ว

อ้าวโดนอะไร หนูก็โดนแขวนเอ่อภารกิจสุดท้ายเหมือนกันค่ะ
เต้นค่ะ อ๋อ ไม่ชอบ เต้น อ๋อนางเต้น
แต่นางสวยนะนางเป็นลุคแบบว่าอินแบบอินเตอร์นะ แต่ว่าโดนแขวนอย่างนี้ต้องบอกก่อนนะ
มีสิทธิ์กลับเข้าไปในวันสุดท้ายที่ สิบเจ็ด ได้จากการโหวต เขาจะให้ ใช่ค่ะ อาอ๋อ
ประชาชนช่วยโหวตแล้วก็จะกลับไปกี่คน หนึ่งคนในสามลืมให้ถาม
คนจะได้กลับไปหนึ่งคนแล้วก็ขึ้นไปประกวด

ทีใหญ่เลย ค่ะถ้าอย่างนั้น
ให้นางบอกไหมว่า ทำไมถึงอยากจะกลับไปเวทีใหญ่จะกลับไปแก้ตัวยังไง ให้นางขอ

เป็นเวทีสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าบูมก็อายุ ยี่สิบ

แก่แล้ว ค่ะก็แก่ค่ะ
นางใส่รองเท้าส้นหนูตีได้นะคะ
แต่เมื่อกี้ไปพูดดูรองเท้านางสูง

ขึ้นเวทีประกวดเวทีใหญ่ที่ไหนแล้วค่ะ

เข้าเป็น สิบสอง คนสุดท้ายด้วยค่ะ แล้วก็บูมจะตั้งใจทำทุกอย่างให้อย่างดีที่สุดเลยค่ะ ดี มากค่ะ นางบอกว่าไม่รู้ลืมแล้ว พูดยาว พูดตั้งอืม เอ้ยนางพูดว่ายังไงนะคะ หมายเลขอะไรนะ
หมายเลขหมายเลขห้าต่อไปหมายเลข หมายเลขสิบสองนะคะ
ก็เหมือนทุกๆภารกิจพลอยก็ตั้งใจนะคะ
แล้วก็อยากจะเป็น สิบสอง คนสุดท้าย

สำหรับหนูนะคะ แยมนะคะ เบอร์สามค่ะ ก็สรีระอย่างนี้นะคะ
สามารถสู้กับฝรั่งได้แน่นอน แน่นอนเลยช่วยโหวตนางกลับเข้าไปหน่อย
แล้วก็แน่นอนค่ะผู้ทุกคนทั้งสิบสี่คนเนี่ยนะคะก็จะเข้าไปพิชิตนี่เลย
สิ่งที่อยู่ข้างหน้า มง คือ คนที่ชนะนอกจากมงกุฎแล้วได้อะไรอีก
ความเสรีภาพแล้วก็มิตรภาพแล้วก็ยังมีนี่นะคะเป็นใบตำลึง

มีนี่ก็เป็นพืชที่คนไทยรู้จักใช่ไหม

อ๋อนางได้ เอา

เอาละครับสิบเจ็ดกันยายนนี้นะครับอยากจะบอกว่าหลายคนอยากจะร่วมให้กำลังใจเข้ามาใกล้เข้ามาแล้ว
พบการแสดงโชว์จาก สิบสี่ สาวงามแถมการโชว์จาก คุณแตงโมวัลลิกานะฮะคุณแหนมรณเดช
จะมีสาวงามเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้ครอบครองมงกุฎนี้
และเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประเทศญี่ปุ่น ชมกันสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง เสาร์นี้สี่ทุ่มตรง และมงกุฎนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
มีมูลค่าถึงหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ สุดยอดเลย

เอาละฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากๆที่วันนี้มาร่วมกันแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณค่ะ